ไปต่อกันที่ทีมชาติไทยกันบ้างนะคะ
วันนี้ค่ะก็จะลงประเดิมสนามในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคลับแล้วนะคะ

ซึ่งทัพช้างศึกไทยก็หวังจะเก็บชัยชนะเก็บสามคะแนนในเกมนัดนี้ให้ได้
เพื่อโอกาสในการเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ
สนามแข่งขันจริงที่สหรัฐอารับเอมิเรต
ซึ่งทัพช้างศึกนะคะได้สิทธิ์เข้ามาในการแข่งขันครั้งนี้
เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีค่ะนับตั้งแต่เป็นเจ้าภาพร่วมเมื่อปี สองพัน
มิรวรรณรายวัชนะคะกุญสือทีมชาติไทย
ก็พูดถึงคู่แข่งอินเดียค่ะว่าพัฒนาขึ้นมามากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
แต่ว่าตัวเองแล้วก็ลูกทีมทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแน่นอน
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหวังว่าผลการแข่งขันก็จะดีไปด้วย
ขณะที่เจ้ามุยธุรสินแดงดากองหน้ากัปตันทีมชาติไทย
และก็หวังว่าจะเก็บสามคะแนนเต็มในเกมนัดนี้ค่ะ
ส่วนตัวนักฟุตบอลหรือถ้าสภาพทีมเองตอนนี้ก็พร้อมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ที่จะเจอกับอินเดีย
ซึ่งก็มองว่าโอเคทุกทีมต้องการชัยชนะในนัดแรกหมด
ก็คงไม่ใช่เกมง่ายที่เราจะสามารถชนะได้อย่างง่ายดายอะไรเงี้ยก็
เราก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่าเราจะมีแมทการแข่งขันที่ดี
แล้วก็มีผลการแข่งขันที่ดีในนัดแรกในนัดเปิดสนามของเรา
หลังจากรอดชีวิตจากการติดถ้ำหลวงเมื่อปีที่แล้ว
เมื่อวานนี้ไปดูการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยนะคะช่วง สิบห้า นาทีแรก
ส่วนวันนี้ก็จะเข้าไปเชียร์ทีมชาติไทยในเกมที่จะเจอกับอินเดียด้วยค่ะ
ครึ่งแรกยังเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ไม่มีประตูนะคะ
ต้องรอในครึ่งหลังนาทีที่เจ็ดสิบแปดค่ะ
แล้วก็เป็นโมฮาเมดอัล โรฮิมี่นะคะหม่งจังหวะแรกค่ะ
สกัดออกมาแล้วก็ตามซ้ำเข้าไปนะคะ
เป็นจังหวะแฮนด์บอลนาทีที่แปดสิบเจ็ดค่ะ
เตะมุมมาแล้วบอลก็ไปโดนมือกองหลังของ บาเรนนะคะก็เลยเป็นจุดโทษ
แล้วก็ยิงลูกนี้เข้าไปค่ะไม่พลาด
ก็ถือว่าผลการแข่งขันเป็นใจให้กับทีมชาติไทย ถ้าหากว่าเอาชนะอินเดียได้ก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่รอบต่อไปสูงเลยค่ะ
วันนี้แล้วนะคะอย่าลืมติดตามเชียร์ติดตามชมค่ะ
เกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับอินเดียนะคะ
จะแข่งขันในเวลา สองทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยค่ะ